ต่อไปที่จะพาไปดูพาไปงานศพ

ไปงานศพแต่ไปงานศพแล้วไม่เจอศพค่ะคุณผู้ชม
เออไปดูสิคะในงานศพนั้นมีอะไรที่ไม่ใช่ศพค่ะ
แสดงว่าไปผิดที่ผิดสาราหรือเปล่าจ๊ะน้องใบตอง
ไม่ได้ไม่เห็นโรงศพมาผิดสารานะคุณชนะ
แต่ว่าไม่มีศพอยู่ในนี้จริงเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
พาไปที่วัดโสดารามอยู่ที่ตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ชาวบ้านบ่อน้ำใสตำบลตรึมเขาพากันมาร่วมจัดพิธีชาปนกิจศพของ

หลวงตากล้วยไปไม่กลับ

หลวงตากล้วยไปไม่กลับ
ก็ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
นี่เป็นพิธีชาปนกิจศพของหลวงตากล้วยไปไม่กลับค่ะ

อยากจะพามาดูเพราะว่างานศพของหลวงตากล้วยไปไม่กลับนั้น
เป็นการจัดงานศพที่ไม่มีศพของหลวงตากล้วยค่ะ

ไม่มีศพค่ะแต่มีการเผาค่ะ
ไม่มีศพแล้วเขาเผาอะไรสงสัยใช่ไหม ใช่
หลวงตากล้วยไปไม่กลับคือใครมาดูกัน
ชาวบ้านบอกแบบนี้นี่บอกว่าเนื่องจากว่าทางวัดเนี่ยนะคะ
เขามีการสร้างเมนขึ้นมาใหม่ นี่คือหลวงตากล้วยค่ะ
เดี๋ยว เฮ้ย หลวงตากล้วย ค่ะ
มาทั้งต้นเลย ใช่ค่ะ
คือทางวัดมีการสร้างเมนขึ้นมาใหม่พร้อมจะใช้งาน ชาวบ้าน เออ
ก็เลยจัดพิธีชาปนกิจศพให้หลวงตากล้วยไปไม่กลับ โดยนำเอาต้นกล้วยอะค่ะมานอนแทนคนแบบนี้ อืม
หลวงตากล้วยนะคะสมมุติชื่อมาว่ามีคนตาย
ชื่อว่าหลวงตากล้วยจากนั้นก็เลยจัดพิธีชาปนกิจให้
คือทำเหมือนจริงเสมือนงานศพจริงนั่นเอง
ตั้งแต่มีการเอาผ้าคลุมต้นกล้วยเหมือนคลุมศพเลยนะคะ
มีการตั้งเครื่องเส้นไหว้พร้อมประกอบพิธี
คือเหมือนงานศพคนตายทั่วไปทุกอย่าง
แล้วก็มีการใช้รูปต้นกล้วยเป็นรูปหน้าศพด้วย

เสมือนจริงมากโดยมีการกำหนดให้ชาตะ
ก็คือวันเกิด๑กุมภาพันธ์๒๔
มรณะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
สิริอายุของหลวงตากล้วยไปไม่กลับนั้นหนึ่งร้อยเก้าปียี่สิบเจ็ดวัน
สา สาเหตุที่ เป็นแบบ
เดี๋ยวสาต้องสาธุ
สาธุทำไมเล่าต้นกล้วย

สาเหตุที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาจะทดลองการใช้เมน
ก็ทำเหมือนพิธีจริงเลยค่ะเผาจริงค่ะ

ทั้งหมดนี้เป็นการทำตามพิธีความเชื่อของชาวบ้านที่มีตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณ
ว่าถ้าเกิดว่ามีการสร้างเมนหลังใหม่เสร็จเนี่ยนะ
ก่อนจะเปิดใช้จริงต้องมีการเผาหลอกก่อน
เป็นอันดับแรกเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย
รวมถึงเป็นการเรียกขวัญให้กับชาวบ้านด้วย
ชาวบ้านแถวนั้นเขาจะได้อยู่เย็นเป็นสุข
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวบ้านโดยทั่วไป
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีเนาะที่เกิดขึ้นตามความเชื่อ

บางคนอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่เคยเห็นว่า
ความเชื่อแต่ละท้องถิ่นเขาแตกต่างกันยังไงบ้าง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องของความเชื่อนะ
เวลาเขาทำเมนเสร็จแล้วเขาก็จะต้องมีการทดลองเผา
เพื่อให้รู้ว่าเมนนั้นมันสามารถใช้งานได้จริง
แต่ทีนี้เขาไม่รู้ว่าจะเอาใครไปทดลองเผาไงฮะ
ก็เลยเอาหลวงตากล้วยไปลองเผาดู

สาเหตุที่เขาต้องออกกำลังกาย

สาธุทำไมเล่าเขาเป็นต้นกล้วยเนี่ยเห็นไหม
ต้นกล้วยเออเป็นพิธีเป็นความเชื่อของชาวบ้าน
ก็แปลกดีบางคนไม่เคยเห็นดิฉันเองก็ไม่เคยเห็น